เอาล่ะจากเรื่องราวของช้างนะคะคุณผู้ชม
มาดูเรื่องราวของสุขภาพของเรากันบ้าง
ปวดกระดูกปวดเส้นกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย
หลายคนเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ

คุณไปหาหมอก่อนไปหาหมอ

เขาเคยป่วยเป็นโรคดังกล่าวที่ดิฉันบอกไปนะคะ
แล้วก็ไปศึกษาวิธีการรักษาเพื่อทุเลาอาการ
ด้วยการตอกตอกเส้น

ค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหม

แบบนี้นะคะแล้วก็ทุบๆตอกๆตอกตอกทุบๆอีกแล้วค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะคือวิธีการรักษาอาการเจ็บปวด เป็นจังหวะเลยนะฮะ
ของผู้ที่เจ็บเส้นปวดตามกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกกดทับเส้นประสาทนะคะ
โดยใช้ค้อนขนาดเล็กตอกลงบนไม้ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างแผ่นหลังขาแขน
รวมถึงบริเวณต่างที่เรามีอาการปวดเมื่อย
เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดให้มันทุเลาลงค่ะ
ปกติแล้วเราเคยเห็นแต่การฝังเข็มคอบแก้วอะไรแบบนี้นะ
แต่อันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นการใช้ค้อนตอกลงไปทุบลงไปบริเวณเส้น
นวดแบบนี้นะคะมีให้เห็นทุกวันเลย
ที่วัดศรีธรรมารามตำบลในเมืองอำเภอเมืองยะโสธร
โดยพระเสกสรรหรือว่าหลวงพี่เขียวค่ะ
ผู้ที่เคยรักษาโรคดังกล่าวนี้แล้วก็เป็นมาก่อนด้วย
เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาแล้วก็ทำการรักษาให้กับชาวบ้าน
หลวงพี่เขียวบอกว่าเมื่อก่อนตัวเองป่วย
เป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็รู้สึกว่าทรมานมาก
ก็เลยหาวิธีการรักษาตัวเองจนหลายวิธีแล้วก็มาพบกันนี่แหละค่ะ
ตอกเส้นจากนั้นนะคะก็ได้ศึกษาวิชากับพระมหาศรีไพรแห่งมูลนิธิโพธิรังศรี
เพื่อรักษาตัวเองจนอาการมันทุเลาลงค่ะ
จากนั้นก็กลับบ้านเกิดที่จังหวัดยะโสธร
โดยขออนุญาตเจ้าอาวาสแล้วก็กรรมการวัด
เปิดสอนวิชาตอกเส้นเปิดรักษาผู้ป่วย
เป็นแพทย์ทางเลือกอีกทางหนึ่งนั่นเอง
ผลปรากฏว่าขณะนี้กำลังได้รับความนิยมค่ะ
มีชาวจังหวัดยะโสธรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ทยอยไปรับการรักษานะคะวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยนะคะ
ส่วนมากเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักด้วย
อย่างเช่นเป็นอำมพลึกอำมภาษณ์นี่ก็มีมารักษาเหมือนกัน
และที่สำคัญไม่คิดค่ารักษาและค่าบริการใดทั้งสิ้น
แล้วแต่จิตศรัทธาของผู้คนที่มารักษาจะมอบให้เลยนะคะเห็นไหม
อันนี้นะคะเป็นการรักษาโดยใช้ลักษณะเหมือนค้อนเล็กคุณ
แล้วก็ตอกลงไปบนบริเวณเส้นที่เราปวดเมื่อย
อย่างคุณพี่คนนี้น่าจะเป็นอาการบริเวณหลัง
ช่วงหลังไปถึงขามีอาการปวด
ก็จะตอกลงไปบริเวณที่เราปวดเมื่อย
แล้วมันก็จะทำให้อาการทุเลาลง
แต่ดิฉันว่าอาจจะต้องมาทำการรักษาเป็นประจำ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอาการป่วย

ก็เป็นแพทย์ทางเลือกอีกหนึ่งทางนะคะ